เรื่องของการถูกหลอกว่าจะให้เงินเนี่ยนะโอนเงินเนี่ย

เช่นเดียวกันทีมสายใหม่ต้องรอดเนี่ยไปช่วยคุณลุงนะคะกับคุณป้า
คือคุณลุงดูแลคุณป้าซึ่งขาพิการอยู่
แล้วก็รับจ้างทำงานนี่แหละค่ะจะเบิกตังค์กับนายจ้าง
นายตั้งบอกได้เดี๋ยวจะพาไปกดเงินก็นั่งรถมาด้วยกัน
ปรากฏว่าเอาคุณลุงคุณป้ามาทิ้งเอาไว้ค่ะก็ไปไหนต่อไม่ได้เลยค่ะ
จนกระทั่งทีมสายใหม่ต้องรอดเนี่ยเขามาช่วยเหลือในล่าสุดนะคะ
ไปปล่อยทิ้งไว้ใกล้กับทางรถไฟค่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือคุณลุงนะคะ
คุณลุงสมประสงค์บริบูรณ์อายุห้าสิบสี่ปี
ตอนที่ทีมสายไหมไปช่วยเนี่ยสายใหม่ต้องรอดไปช่วยเนี่ย
คุณลุงเนี่ยค่อยอุ้มคุณป้าภรรยาคู่ชีวิต
คุณพัฒนันทายะอายุ ห้าสิบห้า ปี
ซึ่งพิการท่อนล่างเดินไม่ได้
คุณลุงค่อยอุ้มแล้วก็พามาอย่างช้าลงสะพานลอยค่ะ
ทางรถไฟมามาที่เตียงสนามที่ทีมสายใหม่ต้องรอด
เขาเอามาเตรียมไว้เพื่อที่จะพาทั้งสองท่านเนี่ย

คือลุงป้าสองสามีภรรยาเนี่ย
ถูกเอามาปล่อยทิ้งไว้ริมทางรถไฟหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
แล้วนอนอยู่ตรงนั้นอย่างน่าสงสารเลยค่ะ

ก็ช่วยเหลือเพื่อที่จะพาไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ได้ฟังเรื่องราวของคุณลุงว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้

ได้ค่าแรงวันละหกร้อยก็ค่อยเบิกค่ะวันละสองร้อยเพราะว่าต้องเอามาซื้อของจำเป็นเพื่อดูแลคุณป้าทุกวันคุณป้าเดินไม่ได้ไง
ใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะจนกระทั่งเดือนมีนาคมขอเบิกค่าจ้างที่ค้างเอาไว้ที่ยังไม่ได้เบิกอะหมื่นกว่าบาท จะพาคุณป้ากลับไปรักษาที่จังหวัดตาก
นายจ้างก็บ่ายเบียงเมื่อวานนี้นายจ้างบอกว่า
งั้นขึ้นรถมาเดี๋ยวจะกดเงินค่าแรงให้
ก็พามาค่ะพากันมาทั้งลุงทั้งป้านี่แหละ
เสร็จแล้วให้รออยู่ตรงนี้ริมทางรถไฟเนี่ยค่ะ
ตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสองทุ่มนายจ้างก็ยังไม่มาค่ะ
เนี่ยค่ะลุงกับป้าเนี่ยนะคะทางทีมงานสายใหม่ต้องรอด
พาไปที่สถานีขนส่งไปตรวจสอบดูก่อนว่าช่วงนี้
จะไปจังหวัดตากที่บ้านได้หรือเปล่ารถมันก็ไม่ค่อยมี
เพราะเป็นช่วงเทศกาลด้วยปรากฏว่าก็ยังโชคดีค่ะ
ได้เที่ยวรถตอนสี่ทุ่มของวันนี้ตอนนี้ก็เลยพักอยู่ที่ศูนย์ประสานงาน
ของสายใหม่ต้องรอดก่อนคุณลุงก็ยังคงอุ้มคุณป้า
หามุมพักผ่อนเพื่อรอเวลาที่จะกลับบ้านในคืนนี้นะคะ
คุณป้าเองก็อิดโรยมากแล้วอะค่ะเนี่ยค่ะนี่คือสภาพล่าสุดนะคะ
คือรอเวลาที่รถออกจะได้กลับบ้านนะคะคือแล้วกรณีค่าจ้างของคุณลุงเนี่ย
ทางทีมสายใหม่ต้องรอดเขาประสานไปที่แรงงานจังหวัด
กระทรวงแรงงานรับทราบเรื่องนี้แล้วนะคะประสานเรื่องมาที่จังหวัด
ถ้านายจ้างไม่ยอมจ่ายค่าแรงที่เหลืออันนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีละค่ะ นะ อืม
ค้างเขาไว้กว่าหมื่นบาทแล้วหลอกเอาเขามาทิ้งแบบนี้นะคะ
ซึ่งพอเรื่องนี้มีการเผยแพร่ออกไปปรากฏว่ามีผู้ใจบุญ
อยากจะบริจาคเงินช่วยเหลือคุณลุงคุณป้าแต่ลุงสมว่าไงรู้ไหมคะ
ลุงสมบอกขอบคุณมากแต่ขออนุญาตไม่รับบริจาคเป็นเงิน
ลุงทำเงินยังทำงานได้ ยังทำงานเลี้ยงคุณป้าได้ โอ้โห ใจ
เป็นรถเข็นวิวแชร์หรืออุปกรณ์สำหรับคนป่วย
อันนั้นน่าจะช่วยลุงได้มากทีเดียวค่ะ
นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะช่วยบริจาคสิ่งของ
ก็สามารถประสานได้นะคะที่เพจสายใหม่ต้องรอดจะเป็นตัวกลาง
คือเราก็เห็นคุณลุงเนี่ยคือคุณป้าเดินไม่ได้
ก็ต้องใช้วิธีอุ้มไปค่ะไปไหนก็ต้องอุ้มไปแบบนี้
คือถ้ามีวีลแชร์สักคันหนึ่งก็น่าจะช่วยเบาแรงได้เยอะทีเดียว นะคะ ครับ